ที่จังหวัดแพร่ตำรวจยังปิดล้อมและไล่ล่าในท็อป
ท็อปนี่นะครับไปบุกบ้านเขาบ้านนี้มีแม่ลูกอยู่ด้วยกันนะครับ
ปรากฏว่าไปชิงทรัพย์ไปชิงทรัพย์ตัวแม่เนี่ยตาย
ตัวลูกนี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
เหตุเกิดเกือบเกือบตีสองแล้วคุณผู้ชมครับสิบเก้าพฤษภาคมก็คือวันนี้แหละนะตั้งแต่ตีสองอะ
ตำรวจสพเมืองแพร่ครับเข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ เจ็ด
ตะบนแม่หลายอำเภอเมืองแพร่ชั้นล่างไปเจอนางสาวกัญญาวีอิชิสกะ
หรือน้องมิมินะครับอายุสิบเก้าปี
เจ็บสิครับถูกแทงเข้าราวนมข้างซ้ายแล้วก็ท้องด้านซ้าย
เจ้าหน้าที่ส่งโรงพยาบาลแพร่ครับนี่น้องคนนี้
ทางเดินขึ้นบ้านชั้นสองเนี่ยเจอโอ้โห รอยเลือดตกเป็นทางครับคุณผู้ชม
แล้วก็ในห้องนอนของน้องมิมิเจอคนนี้นางสาวชนชนกดวงใน
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านและเป็นแม่บุญธรรมของน้องมิมิ
ถูกแทงเข้าที่ตามลำตัวนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างเตียงครับ
เสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีดำที่เกิดเหตุไปเจอปลอกมีด
ลักษณะเป็นแบบเป็นไม้พันด้วยเทปพันสายไฟนะคุณผู้ชม
แล้วก็พลาสติกสายยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรของคนร้ายเนี่ยตกอยู่ที่พื้นห้องเลือดเต็มเลย
เลือดเต็มพื้นเลยนะครับหน้าต่างหัวเตียงก็ถูกเปิดเอาไว้
นี่นี่ตำรวจชี้ให้ดูนะครับตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุคือในท็อป
นายท็อปหรือนายกริตทีเกลี้ยงดีอายุยี่สิบเก้าปีเป็นหลานเขยของผู้ตายนะครับ
วันก่อเหตุนะขี่จักรยานมานะมาที่บ้านที่เกิดเหตุ
หลังก่อเหตุเสร็จไปขโมยรถกระบะนายจ้างแล้วหนีไป
ตำรวจมาหาที่บ้านบอกในท็อปเนี่ยแทงคนตายนะ
และนายท็อปก็ส่งข้อความหาเมียว่าจะไปเก็บของ
นะครับเขาก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด
พบว่าในท็อปขโมยกระบะอีซูซูสีแดง
ทะเบียนจังหวัดแพร่นะครับบอกทะเบียนหน่อยแล้วกัน
บใบไม้ต่อเต่าสองห้าสามจังหวัดแพร่นะ
ไปตอนตีหนึ่งห้าสิบแปดนาที
นางสาวคณิตถากะละในนะครับพี่สาวของน้องมิมิเล่าบอกว่า

แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีมิหลับอยู่ใช่ไหม
และได้ยินเสียงกระปุกออมสินดังก็เลยตื่น
ขึ้นมาเห็นผู้ชายเนี่ยสวมกางเกงลายพลาง
มีไฟฉายที่หัวนะครับก็ไม่กล้าขยับ
แกล้งหลับตาอยู่อย่างนั้นจนได้ยินเสียงแม่บุญธรรมนะครับ
ก็เลยรีบตะโกนบอกให้แม่มาช่วยแม่มาช่วย
แต่ถูกในท็อปเนี่ยเอามือปิดปาก
พอแม่เปิดประตูเข้ามาในท็อปแทงแม่ครับ
ถึงมันเขย่ากระปุกออมสินน้องออมสินแต่น้องหู้ละว่ามีคนมาน้องเลยทำ
ก่อน แล้วตรงนี้มันเสียงมันก็มันมันเสียงดัง อาที่ตายเนี่ยกับหมานึกว่าอีน้องยังบ่รับกับไม้ไม้สมาตีห้องห้อง บอกให้แม่มาช่วยอาเข้ามาแล้วเอาไม้ที่กับม้าน่ะฟาดหลัง อ่าแล้วมีมันก็สวะน้องสาวลง แล้วก็เอามีดไปแทงอา เนี่ย มันก็แบบมัน
มาที่นางสาวเมใครคนนี้เป็นเมียในท็อปคุณผู้ชม
คนก่อเหตุให้ปากคำกับตำรวจบอกว่าสามทุ่มได้มั้ง
ท็อปทักเฟซบุ๊กมาขู่จะเผาบ้านนะครับ
พอโทรติดต่อกลับไปเอาไม่รับสายแล้วเงียบหายไป
มารู้อีกทีก็นี่แหละครับน้องมิมิโทรมาบอกนะฮะ
กระทั่งช่วงหกโมงเช้าครับในท็อปติดต่อกลับมา
ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุเธอก็เกลี้ยกล่อมมอบตัวนะท็อปนะ
มอบตัวนะนะครับแต่ในท็อปเงียบไม่ตอบครับ
คือตอนนี้ก็อยากให้ตำรวจจับตัวให้ได้เร็วเพราะเธอก็กลัวกลัวเหมือนกันว่าจะ

อำเภอเด่นชัยในท็อปนอนอยู่ใต้เปรย์นอนใจเย็นเลยนะครับพอเห็นตำรวจก็วิ่งหนีเข้าป่าไปนะครับ

อย่างดีเลยเพราะมีกระเป๋าสะพายหลังอุปกรณ์
มีน้ำมีอาหารเครื่องดื่มชูกำลังไปสนามไฟฉาย
แล้วก็เจอกางเกงช้างด้วยเปื้อนเลือดอยู่นะครับ

ขณะนี้ชุดไล่ล่ากดดันอยู่ครับ
กดดันอยู่ในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านสวนหลวงนั่นแหละนะครับ
อยากให้จะให้ออกมามอบตัวนะครับ
แต่ถ้าต่อสู้ก็มีคำสั่งให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าในท็อปมีอาวุธอยู่
ขณะที่ข้อมูลจากคนในพื้นที่ก็บอกว่า
สาเหตุที่ในท็อปลงมือเพราะว่าแค้นที่ถูกญาติของฝ่ายเมียดูถูก
ขู่จะอาฆาตคือขออภัยนะฮะฆ่าล้างโคตรขู่แบบนี้
คือช่วงหัวค่ำเนี่ยขู่จะเผาบ้านเมียแล้วจะเปลี่ยนใจไปบ้านน้าของเมียแทน
แล้วก็ก่อเหตุอย่างที่ผมเล่าไปครับ